พิธีเมื่อเช้าก็เป็นแบบ อบอุ่น รู้สึก

ก็จะมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว เยอะแยะเต็มงานไปหมดเลย ใช่ครับ
แล้วก็จะมีญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย
ก็จะมีทั้งคนที่เรารักแล้วก็รักเราค่ะ
แล้วก็เป็นพิธีพิธีไทยๆที่สนุกมากนะครับ

เราจะมีการละเล่นการกั้นประตูเงินประตู
ก็จะเป็นพิธีแบบไทยๆเหมือนทั่วๆไปเลย
แต่ว่าขบวนแห่ขันหมากเนี่ยสนุกมาก
เราอยู่ข้างในเราแบบพยายามชะเง้อมองทำไมมันถึงสนุกขนาดนี้
อยากออกไปร่วมสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย สินสอดทองมั่นค่ะ พอพอที่จะบอกได้ ครับจริงๆแล้วก็ ก็มีทั้งเงินทองครับผมก็แล้วก็โฉนดโฉนดที่ดิน
ครับแล้วก็แหวน เพชร อืม แหวนโชว์แหวน
ครับแหวน อ่า อ่ากะรัตอ่าหนึ่งหนึ่งจุดหกครับ ไม่ถึงสองกะรัตดี ใครเลือกอะไรยังไงบ้างคะแหวนอันนี้ จริงๆแล้ว
ก็อ่าคือเป็นแหวนที่พี่ชายเราคนหนึ่ง ให้เป็นของขวัญ อือหือ ให้เป็นของ

เรือนหอก็จะมีเรือนหอ
เรือนหอก็คือที่ที่เราจัดงานกันเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ
ก็จะเป็นบ้านที่เราบอกว่าเราสร้างมาด้วยกัน

แล้วพอบ้านเสร็จเนี่ยเราก็จะแต่งงาน

ใช่ บอกว่าร้องไห้หนักมากเมื่อเช้า โอ้เพราะว่า
เป็นเป็นงานแต่งที่แบบว่าเสียน้ำตาเยอะมาก

เรามีความสุขกับการที่เราเห็น ความรักของเราสองคน
แล้วมันจะสมบูรณ์ได้เพราะ เอ่อคนที่รักๆเราเนี่ยมาร่วม แสดงความยินดีกับเรา อืม
ครับผมก็เลยแบบว่ารู้สึกตื้นตันอิ่มที่เขาแบบตั้งใจมา

มีความสุขครับ แล้วมันทำให้เราได้รู้ว่ามีคนรักแล้วก็เมตตาเราสองคนมากจริงๆ

แล้วพอได้ฟังคำพูดที่เขาหวังดีกับเรา

มันซึ้งอะ ทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย

เป็นมโนแจ่มอยู่ เพราะว่าก็คือประชาชนจะรู้จักในฐานะของมโนแจ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คำนำหน้าล่ะคะพี่เปลี่ยนไหมคะหรือว่าเป็นนางสาวอยู่
นางสาวอยู่ค่ะ ยังคงความเป็นนางสาว ใช่

เปลี่ยนไปไหมอย่างผู้ชายนะครับ

ก็คือความรับผิดชอบเราต้องเต็มที่
คือทุกอย่างเราต้องคิดถึงเขาให้มากๆ
ยุ้ยเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันเนาะได้
ได้จดทะเบียนสมรสมันก็เป็นครั้งแรกแหละในชีวิต
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเรา

ความรู้สึกมันก็ต้องนั่นแหละมันก็ต้องเปลี่ยนไปแหละ

ก็ต้องมีอีกคนนึงที่เราต้องดูแลกันและกันเพิ่ม ขึ้น ใช่ครับ
มาพิธีเย็นบ้างธีมสีชมพูทองทำไมเลือก สีนี้แล้วก็ที่นี่อะ ค่ะ จริงๆแล้วยุ้ยเป็นคนชอ
Pink gold สีชมพู สีท่ อง และสีทองก็คือถูกโฉลกด้วยนะครับ สีชมพูใชใช่ค่ะ

ก็สถานที่มันเป็นที่บ้านเกิด บ้านเกิดของเราเองจริงๆเรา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
ได้มีอะไร เซอร์ไพรส์อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าใช่ ครับผมฮะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วแค่นี้เราก็เซอร์ไพรส์แล้วครับเพราะว่า อ่าแขกที่มาแต่ละคนนี่อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้แต่งที่กรุงเทพ คือเราต้องใช้ ระยะเวลาเดินทางมาที่ นี่ แต่ทุกคนเต็มใจที่มาโอ้โหแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ อืม ใช่ ใช่ ค่ะ เอาแค่แบบแค่เห็นพี่ๆสื่อมวลชนมาแบบมางาน เรามาร่วมงานเรามากขนาดนี้อันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะจุดนะเพราะยุ้ยคิดเลยว่าเอองานแต่งงานเราอยู่ที่สระบุรีเนี่ย ฮะ ใช่ครับ
ก็คงจะแบบไม่ค่อยอยากมากันหรือว่าคิดว่าคงจะเดินทางลำบากหรือว่าเออไกลไปถ้าอยู่กรุงเทพค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมาเห็นแล้วแบบทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแขกเหรื่อทั้งหลายที่มางานในวันนี้คือแบบทุกคนมาด้วยใจแล้วก็คือตั้งใจมาจริงๆเราก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ขอบคุณมากๆ
แล้วต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เราสองคนก็อยู่ในวงการมาก็นานพอสมควรนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่วันนี้ ที่
เดือนหน้า ครับผม อังกฤษครับ จะ ไปอังกฤษ ก็จะไปเที่ยวที่อังกฤษกันเดือนต่อไปจะไปญี่ปุ่น ครับ
แต่ว่ามีน้องไหมคงยังไม่มีเพราะว่ายุยังติดละครอยู่แล้วก็ยังต้องทำงาน
ต้อง วางเรื่องไทม์ไลน์ในการมีน้องไว้เมื่อไหร่ ขอเวลาอีกสักสักปีหนึ่ง
สักปีหนึ่งในการทำงาน แล้วหลังจากนี้ก็คงต้องต้องมีละ
เพราะจริงๆแล้วเราสองคนอยากมีมากนะจริงๆอยากมีมาก
ก็เริ่มคิดกันแล้วว่าคุณผู้หญิงหรือผู้ชายผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็สุดท้ายแล้วเราคงไม่ได้ยังไม่ใช้วิทยาศาสตร์ก็คือธรรมชาติ
แต่หลังจากนี้ค่ะงานในวงการงานธุรกิจอะไรยังไงจะน้อยลงมากขึ้น ก็

ต้องสร้าง ครอบครัวแล้ว ก็ต้อง ถ้าวันหนึ่งคิดจะมีลูกจะมีน้องด้วยก็ต้องสร้างครอบครัวให้มั่นคงขึ้น ใช่ฮะต้อง สร้างครอบครัวมากขึ้น
อย่างงานในวงการบันเทิงก็คงจะเล่นไปตลอด
ตอนนี้ก็เป็นทั้งเล่นละครเองด้วย เป็นทั้งผู้จัดด้วย ครับ
แล้วก็ยังธุรกิจส่วนตัวอีกหลายๆอย่างที่ต้องดูแล
มีคำมั่นสัญญายังไงระหว่างทั้งสองคนบ้างอะคะ
อย่างเราเราไม่ต้องสัญญาครับอย่างผมว่าผมว่าผมไม่ต้องสัญญา
แค่อยู่กับเขาทำให้เขามีความสุขที่สุด รักเขามากที่สุด
แล้วก็ ทำให้ทุกๆวัน ใช่มีความสุขมากที่สุด
เพราะว่าการคนสองคนเนี่ยผมว่ามันคือการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันการให้อภัยกันครับ
ตั้งแต่คบกันมา สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย
ไม่เคยขอคำสัญญาอะไรจากเขาเลย เขาก็ไม่เคยขอคำสัญญาอะไรจากยุ้ย
ยุ้ยมีความรู้สึกว่าคนเราอะถ้ารักกันจริงๆอะ
คำสัญญามันไม่มีความหมาย เอาการกระทำในแต่ละวันดีกว่า

เนี้ยเราก็รู้สึกแล้วว่าเขารักเรา อะไรที่ทำให้อีกแต่ละฝ่ายแบบว่าประทับใจกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้สิบเอ็ดปี คบกันจนถึงวันนี้ที่แบบว่า ใช่
จริงแล้วครับผมจริงๆแล้วเราสองคนน่ะนิสัยอะต่างกันมาก
ต่างกันเลยต่างต่างกัน อย่างเขาก็เป็นคนที่เอ่อ เรียบร้อยละมุน
อย่างผมก็เป็นคนลุยๆเถื่อนๆแต่ด้วยการใช้ชีวิต เราเหมือนกัน
เราเป็นคนเรียบง่ายเหมือนกัน เราเป็นคนไม่ได้หวือหวาไม่ได้ ไม่ได้ ต้องการอะไรมากมาย
กินข้าวหรือเราอยู่มีกินเท่านี้เราก็กินเท่านี้เราก็มีความสุขแล้วนะ
ก็อยู่กันแบบเรียบง่ายอะไรเงี้ยจริงๆไลฟ์สไตล์ก็ใกล้ๆเคียงกันอะไรเงี้ยก็เลย
ความรู้สึกว่าวันหนึ่งมันก็เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเราขอแค่นี้
ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก คือการอยู่อยู่กันแล้วดูแลกัน
ขอบคุณครับ ที่ทำให้ผม เอ่อมีวันนี้แล้วก็ทำให้ผมเจอความรักดีๆ
คุณเช่นกันขอบคุณที่อยู่เคียงข้างยุ้ยทั้งในวันที่สุข
และในวันที่ทุกข์ ทำให้เรารู้สึกว่าความรักมันไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คำพูดเท่านั้น
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทันทำให้ยุ้ยอะ
เป็นการกระทำที่ยุ้ยรับรู้ได้ว่าว่ารักยุ้ยแล้วก็เป็นห่วงยุ้ยจริงๆ
นี่แหละมันคือเหตุผลที่ทำให้ยุ้ยตัดสินใจ
แล้วก็คิดที่จะฝากชีวิตไว้กับกับ
เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ อาจจะ คนยืนก็ได้ค่ะ สองท่านยืนนะคะ ขอบคุณครับ ได้ค่ะ โชว์แหวนก่อน ครับผม เหรียญ ยืนพี่ธันจ๋ากล้องนี้หน่อยนะคะ พี่ธัน แพนจากนี้ก็ได้ค่ะแพนจากนี้
หอมแก้มหอมแก้มอ่า หันหน้ามาเลย